เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เทรนด์การซื้อสินค้ามือสองมาแรงในยุคนี้ค่ะ
โดยเฉพาะยุคที่มีการซื้อขายทางออนไลน์
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าการซื้อสินค้ามือสองนี้ทำให้เป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ
เพราะว่าสินค้าเหล่านี้ไม่ได้มีการผลิตจากสินค้าหรือว่าวัสดุหรือวัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติ
ผู้คนทั่วโลกมักมองหาสินค้ามือสองเป็นอันดับแรกเลยแทนการซื้อสินค้ามือหนึ่งแบบใหม่แกะกล่อง
ด้วยเพราะว่าเป็นเช่นนี้หลายคนก็เลยมองว่าเอ๊ะมันอาจจะดีไหมแต่จริงๆแล้วอาจจะทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะเราต้องคำนึงถึงความยั่งยืนแล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อม
เพราะว่าการซื้อสินค้ามือสองเนี่ยอาจจะประหยัดแต่ไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อย่างไรก็ตามนะคะ เทรนด์ความยั่งยืนในหมู่ผู้บริโภคทำให้แบรนด์สินค้าในตลาดแฟชั่นหันมาเน้นการผลิตจากวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะ
เป็นการจูงใจแล้วก็เป็นการทำการตลาดที่จะให้ผู้บริโภคหันกลับมาซื้อสินค้ามือหนึ่งอีกครั้ง
ในเทรนด์ที่ใช้สินค้ามือหนึ่งแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แทนการใช้ของมีสินค้ามือสองที่ไม่ได้ผลิตจากวัสดุรีไซเคิล
ซึ่งการซื้อสินค้ามือสองปริมาณมากนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการใช้ประโยชน์เพียงไม่กี่ครั้ง และก็อาจจะไม่คุ้ม
แวดล้อมล้วนเป็นสิ่งสำคัญ และที่สำคัญประหยัดพลังงานในการขนส่งอีกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ